ท่านผู้ชมครับจำคุณยายมะลิได้ไหมฮะ
คุณยายมะลิวัยหกสิบแปดปีบ้านอยู่ที่ปฐุมธานี

ลูกหลานขอความช่วยเหลือไปยังหมอปลามือปราบสัมภเวษี

บอกช่วยมาไล่ผีในตัวแม่ให้หน่อย

นี่เห็นไหมฮะร่างกายผ่ายผอม
ผิวคล้ำดำนอนติดเตียง
คือเหมือนที่บอกว่าไปรับขันมาจากคุณตาหรือ

ฮะมีอาการเพ้อเหมือนเจอผี
มีน้ำหลงน้ำเหลืองไหลตามตัว

คือทางหลักวิทยาศาสตร์ลูกหลานก็บอกก็พาไปหาหมอนะ

หมอบอกก็เป็นโรคเกี่ยวกับน้ำเหลืองอะไรพวกนี้ด้วย ค่ะ
นี่หมอปลาไปวันนั้นนี่มีอาการผอืดผอมอะไรต่างนานา

คุยกับลูกหลานนะบอกนี่มีสัมภเวษีอยู่ในร่างของคุณยายมะลินะ
ความจริงคุณยายแกก็ไม่อยู่แล้ว ถ้าทำพิธีอะไรให้เนี่ย ยายแกไปเลยนะ ไม่อยู่แล้ว
ทำใจกันได้หรือเปล่า สุดท้ายลูกหลานบอกไม่เอาโอ้โหมันยังทำใจไม่ได้
คุณยายเองก็นี่ฮะส่งสัญญาณบอกกันบอกถ้าถามอะไรให้บอกให้ส่งสัญญาณมานะ
คุณยายบอก นี่ครอบครัวบอกยังไม่พร้อมเดี๋ยวขอให้คุณยายเนี่ย
อยู่เกาะชายพระเหลืองของหลานชายที่จะบวชพระยี่สิบเอ็ดมกราคมก่อนได้ไหม
คุณยายก็นี่หมอปลาบอกถ้ายายโอเคแบบนี้เนี่ย
แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำพิธีหลังหลานบวชเนี่ยยายยักษ์คิ้วนะถ้าอยากรอหลานบวชก่อน
เอาเป็นว่าเวลาผ่านไปนะฮะ วันนี้สามสิบมกราคมแล้วนะครับ
หลานบวชยี่สิบเอ็ดใช่ไหม บวชไปเรียบร้อยแล้ว
นี่วันนี้ทาง ลูกของคุณยายมะลิติดต่อมาหาหมอปลาอีกครั้งหนึ่ง
บอกหมอปลาว่าตอนนี้นี่หลานบวชแล้วนะ สัมภเวสีมันออกจากร่างยายมะลิแล้ว อ้าวเป็น
แต่มันไปสิงลูกสาวยายอีกคนนึงอะสิ งานเข้าเลยทีนี้ เอ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ท่องเอาไว้ท่องเอาไว้
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ

เดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยวถ้ามึง
อย่าทำอะไรน้องกูนะกูบอกแล้วนะ
มึงกูด่าให้แช่งให้ไม่ได้ผุดได้เกิดเลย

ถึงเวลาเวลาตอนเป็นมนุษย์นะมึงนี่นะ

พอเวลาตายจะสิงร่างคนอื่นเดี๋ยวถ้ามึง

ตั้งนโมสามจบตั้งให้ได้ตั้งสติ
ถ้ามีสตินะก็จะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้

สาธุสาธุดีขึ้นไหม เดี๋ยวถ้ามึง
นี่นะฮะลูกสาวคุณยายมะลินะครับ
คุยกับน้องสาวผ่านวีดีโอคอร์
น้องสาวเนี่ยก็คือลูกอีกคนหนึ่งของคุณยายมะลิ

แต่บ้านคุณยายมะลิเนี่ยอยู่ปฐุมธานี

นี่แล้วเขาต้องด่าผีทางฝั่งนู้นเลยนะ

เปิดบทสวดมนต์นี่ท้าเวสุวรรณด้วยนะครับ
เธอบอกว่าน้องสาวอยู่ดีก็มีอาการคล้ายคนผีเข้า

พยายามบอกให้ตั้งสติใจเย็นให้ถือพระไว้ในมือให้สวดคาถาท้าเวสุวรรณ

เอ่ยผีแม่อะไรมันจะร้ายกาดขนาดนี้
แล้วเข้าอยู่บ้านเดียวคือบ้านนี้ด้วยนะ
แล้วกระโดดข้ามจังหวัดเลยออกจากร่างยายมะลิไปอยู่ลูกสาวอีกคนนึงเลย
ติก็เลยไปอีกรอบนึงนะฮะวันนี้ไปที่บ้านของคุณยายมะลิที่ปฐุมธานีนะครับ
คุณยายก็ยังนอนติดเตียงเหมือนเดิม
ติก็ลองคุยกับคุณยายมะลิคุณยายก็ยิ้มนะมันมันเหมือนแบบแม่เหมือนคุณยายอยากจะพูดด้วยแต่ว่าคุณยายพูดออกมาไม่ไหวนะฮะ ค่ะ
นั่นลูกสาวนะฮะ คุณศรีนีนาฏนะครับลูกสาวคุณยายมะลิบอกว่าหลังจากที่หลานชายบวชพระเนี่ยคุณยายก็ดีใจจนน้ำตาไหลเลย
หลานก็มาแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณยายที่บ้าน นี่เห็นไหมฮะ พระหลานชาย มาโปรด โยมยายที่บ้าน นะฮะ เวลากลางคืนเนี่ยทุกวันนี้เหมือนกับคุณยายก็ พยายามต่อสู้หรือว่าคุยกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง
จะเป็นอาการแปลกๆทุกวันโกนวันพระนี่พระหลานชายก็มาเนี่ยหลายรูปเลยนะฮะ แล้วทุกตีสามทุกวันนี้
ลูกสาวบอก จะฝันเห็นแม่เนี่ยใส่ชุดสวยๆมาในฝัน แล้วบอกที่นอนอยู่บนเตียงที่บ้านเนี่ยไม่ใช่แม่แล้วนะลูก ขอบคุณมาก ที่หลานบวชให้สามคน ลูกสาวบอกฝันแบบนี้ติดต่อกันมาเป็นอาทิตย์แล้ว ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าที่นอนอ่ายังไม่ใช่อีกเหรอคะ อยู่บนเตียงเนี่ย ใช่แม่ตัวจริงไหม เหมือนมีวิญญาณที่ยังไม่ยอมออกจากร่างแม่ไปจริงๆ

ผีกลัวโดนด่า ก็ขนาดนี่ วิดีโอคอลข้ามจังหวัดไปด่าผีที่เข้าร่างน้องเลยเห็นไหม ส่วนอาการของน้องสาวตอนนี้เหมือนกับ ชอบร้องไห้ชอบหัวเราะคนเดียว ชอบทำร้ายตัวเองด้วยนะ น้องบอกว่าก่อนที่จะมีอาการแปลกๆเนี่ยจะเริ่มจากแน่นหน้าอกและหายใจไม่ออกก่อนนะครับ ก็เหมือนกับในคลิปที่คุยทางวิดีโอคอลนะครับตอนนั้นก็เพื่อ
จะบอกน้องว่า เนี่ย ให้ตั้ง สติดีๆ แล้วจะได้อัดคลิปให้หมอปลาดูด้วยนะครับ นี่ฮะ ตั้งนโมสาม จบตั้งให้ ได้ตั้งสติ ถ้ามีสติเนี่ยก็จะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ เห็นไหมคือน้องพี่สาวบอกบางทีน้องเนี่ยพูดเหมือนกับไม่ใช่เสียงน้องอะ เสียงพูดเหมือนเสียงคนแก่ ก็เลยเชื่อว่าเป็นวิญญาณที่สิงอยู่ในร่างของน้องนะครับอยากให้หมอปลาเนี่ยช่วยมาดูอีกสักรอบได้ไหม คราวนี้ไม่ต้องมาดูแม่แต่ช่วยมาดูน้องสาวให้หน่อยเพื่อความสบายใจของครอบครัว
คุณสิรินาฏบอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวิญญาณมาจากไหนนะครับก่อนหน้านี้แม่เนี่ย เคยไปหาของในเมืองโบราณที่นครนายก แล้วพอกลับมาที่บ้านก็มีพฤติกรรมแปลกๆบางทีเนี่ย ไป คือแลบลิ้นปลิ้นตาให้กับลูกหลานดูก็มี อ่านี่ไปหยิบฉกนกฉกอะไรพวกนี้มา ฉีกนกกานกกาน้ำกินดิบๆเหรอคะ เออ
คงนกแถวบ้านอะนะฮะนกกาน้ำ วันรุ่งขึ้นไปฉีกไก่ตัวเป็นๆกินสดๆก็มีแลบลิ้นปลิ้นตาก็มี ก็เลยคิดว่าเป็นวิญญาณจากเมืองโบราณหรือเปล่า แล้วแม่ก็ยังเคยไปรับขันต่อจาก พ่ออ่าก็คือคุณตาของคุณศิรินาถอะนะฮะ จนเป็นแบบนี้นี่แหละ
มีอยู่วันหนึ่งเราบอกว่าเดี๋ยวพี่หมอปลาจะมาดูแม่ พูดยังไม่ทันจะขาดคำแล้วก็น้องก็บอกพี่หนูไม่ไหวแล้วหนูเริ่มหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกและเริ่มไม่เป็นตัวเองเราก็เลยบอกว่าให้ตั้งสติดีๆทำดีๆแล้วก็นึกถึงคุณพระคุณเจ้าบุญกุศลที่ตัวเองทำมาเสร็จแล้วก็ยังผีเหมือนกับว่ามันแฝงอะถ้าพูดแล้วมันก็เหมือนโกหกใช่ไหมล่ะพอแฝงเสร็จมันก็
ไปกูจะอยู่กูจะอยู่กับพวกมึงกูไม่ไปกูไม่ไปไหนทั้งนั้นเพราะครอบครัวมึงอบอุ่นกูจะอยู่ พอพูดเท่านี้เรารู้แล้วว่าไม่ใช่น้องเราแล้วมันก็บอกนะอีผีบ้านั่นน่ะมันก็บอกว่ามันจะอยู่กับน้องสาวเพราะน้องสาวสวยแล้วเหมือนแม่ พออยู่เนี่ยก็กินอะไรไม่ได้แล้ว
โอ้โหดูสิ เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกันนะผีตัวเนี้ย มันสลับไปสลับมาระหว่างยายมะลิกับลูกสาวคนเล็ก อยากสัมภาษณ์ผีเลยอะไปยังไงมายังไงเหงาอะไรขนาดนั้นคะ ต้องการความอบอุ่นเพราะครอบครัวนี้อบอุ่นอย่างเงี้ยเหรอ นี่เห็นไหม

แล้วก็แม้กระทั่งน้ำเลือดน้ำหนองไหลแต่ก็ไม่ยอมเสียชีวิต ถ้าคุณอยากจะลองดีกับ
ผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าได้เวลาแล้วครับ ที่พวกบรรดาเราสัมภเวสีผี
เร่ร่อนที่อาศัยร่างกายคุณยายอยู่เนี่ย ได้เวลาแล้วครับ ที่คุณจะต้องกลับภพกลับภูมิ
คุณเลิกสร้างเวรสร้างกรรมได้แล้ว คุณรู้ไหมว่า การที่ทำให้ร่างเขาทรมานเนี่ย
มันบาปขนาดไหน นะผมบอกก่อน พรุ่งนี้ จะกี่ตัวก็แล้วแต่ ไม่รอด
อ้าวนี่หมอปลาเขาสื่อไปถึง ผี ผ่านทางไทยรัฐนิวโชว์เหรอคะ?
สื่อถึงผีก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยโดนแน่ไม่รอดแน่จะกี่ตัวก็แล้วแต่